ปีนี้เนี่ยนะคะเป็นรอบที่ค่อนข้างแปลกไหมคะเรียนฟังจากคุณธีรศักดิ์บอกว่าค่อนข้างแปลก
เพราะว่าของดอยสุเทพเนี่ยไม่เจอมา สามสี่ ปีติดกันแล้วนะคะ
ผมผมเรียนครับจะเจอครับเจอทุกปีแต่ว่ามากบ้างน้อยบ้างนะ
เมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วที่ปรากฏนะครับเคยมีเป็นแนวยาว
แต่ครั้งนี้เนี่ยที่มากก็จะเป็นทางห้วยตึงเท่าเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้ว

เท่าที่ได้มาแล้วก็เห็นปัญหาเองนะครับก็ได้เดินกัน
แล้วก็คือคือจุดประสงค์ที่ที่เดินก็คือเพื่อจะทราบถึงข้อปัญหาแล้วก็
แล้วก็พบจริงนะครับเรื่องของกรณีที่พื้นที่แล้วเกิดซ้ำเนี่ย
เป็นต่อไม้ก็ดีหรือว่าเป็นต้นไม้ที่มีไฟติดอยู่นะครับ
ซึ่งเป็นถือเป็นแนวดำแล้วมันไม่ควรจะเกิดแล้ว
แต่ว่าเมื่อเขาหักลงมาหักโค้นลงมาแล้วก็กลิ้งไปด้านล่าง
และทำให้ติดเชื้อเพลิงด้านล่างแล้วก็ลุกลามขึ้นมาใหญ่อีกที

รองคะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังต้องการอะไรอีกไหมคะ ความช่วยเหลือ
ครับในในพื้นที่เราเราก็ได้ได้รับการสนับสนุนจากจากทุกภาคส่วนเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโดรนล่มบินมอไซค์วิบากแล้วก็ทางหน่วยราชการต่างนะครับ
ในพื้นที่ ก็ที่ที่เราต้องการก็คือเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ซึ่งตอนนี้ก็มีพอสมควรแล้วนะครับแรกก็ยังขาดแคลนในเรื่องของเครื่องเป่า

โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่น่ารักมากนะครับ

บางทีเอาน้ำเอาท่าอะไรมาให้ที่ศูนย์บริการเรา

ส่วนส่วนอย่างอื่นไม่ไม่ขาดนะครับ
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็มีพอพอแล้วครับ
เรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครับ
ในส่วนของของกินของใช้ที่เหมาะกับการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ของพี่นักดับเพลิงเนี่ยนะคะ

คือณตอนนี้ไม่มีอะไรขาดเลยใช่ไหมคะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินทดลองราชการนะครับของในอำนาจของ
ผู้ว่าได้มอบให้ทางในอำเภอไปบริหารจัดการ
โดยเฉพาะยิ่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จ่ายงบประมาณสะสมเข้ามาดำเนินการ
ก็ชุดที่ไปดับไฟอะไรต่างด้วยครับเรา
เราไม่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ครับ
ได้ค่ะท่านรองค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดประทุขึ้นมารอบใหม่ใหญ่

ขอบคุณเบื้องต้นสำหรับตอนนี้ค่ะรองค่ะ